คราวนี้ไม่เว้นจริงนะคุณผู้ชมเข้าไปในเต็นต์ตรวจคัดกรองโควิด
แรกเราก็คิดว่ามันจะขโมยอะไรชุดตรวจโควิดเหรอ
เปล่าค่ะขโมยโต๊ะคุณผู้ชม

แค่ขโมยครั้งเดียวนะฮะแต่ขโมยหลายครั้งหลายตัวแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เหตุการณ์นี้มีภาพเป็นหลักฐานเลย
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชม
เขาโพสต์เรื่องนี้แชร์ลงไปในเพจข่าวรังสิต
บอกว่าชาวรังสิตคนไหนพบเจอคนร้าย

ของโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ไปสี่ตัวแจ้งด่วน
ซึ่งเป็นโต๊ะที่ทางเทศบาลนครรังสิตสนับสนุน
ให้กับทางโรงพยาบาลใช้ในการตรวจ
ลักษณะโต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะสีแดงเงา
ขาโต๊ะสเตเลสพับได้ป้ายทะเบียนสีเหลือง
ขับไปทางตลาดพรพัฒน์มาขโมยในช่วงที่เจ้าหน้าที่

ตรวจโควิดให้ประชาชนแบบนี้ไม่สมควร
คือบางทีเจ้าหน้าที่เขาตั้งเต็นต์ไว้ใช่ไหม
กรณ์ที่ไม่ได้เอากลับมาเขาก็ไว้ตรงนี้แหละ

ปรากฏมันหายอ้าว พอตั้งไว้เมื่อคืน
พอตอนเช้ามาเอ้าหายไปไหนตัวหนึ่งแล้ว

เพราะว่าคนร้ายใช้เส้นทางถนนเรียบคลองรังสิต

แต่ว่าต้องบอกนะจุดตรวจโควิดตรงนี้คุณผู้ชม
มันห่างจากที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
ประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นเองมันยังกล้าก่อเหตุ

ก็ไปเจอคนที่มารอตรวจโควิดนั่นแหละ
ทีนี้โต๊ะเดี๋ยวให้ดูภาพมีโต๊ะนะ
แล้วนี่เขียนข้อความที่โต๊ะบอกว่าห้ามขโมย
เห็นไหมแล้วก็แจ้งตำรวจจับแล้วรอหมายเรียกเลย

นี่ฮะเอามาตั้งใหม่ตั้งใหม่แล้วหายไปอีกฮะ

ใช่ค่ะทีนี้พอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ก็เราก็เลยต้องสอบถามทางผู้กำกับสพประตูน้ำจุลาลงกร

บอกว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะ
มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนแล้ว
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองเนี่ย
ก็กำลังติดตามกล้องวงจรปิดไปไล่หาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ทีนี้ทางผู้กำกับบอกด้วยนะคะบอกว่าประชาชน
ถ้าเกิดว่าพบเห็นบุคคลที่เหมือนในกล้องวงจรปิดคนนี้
เขาใส่เสื้อแบบแขนยาวสีแบบเหลืองส้มเนี่ยนะ

คือเขาบอกว่าให้แจ้งตำรวจที่สพประตูน้ำจุลาลงกรได้เลย
ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นิดนึงค่ะคุณผู้ชม
จริงมันจะมีภาพที่ชัดเลยนะจากกล้องวงจรปิด
เห็นเลยว่าคนที่ขโมยเนี่ย
แบกโต๊ะอะเนี่ย แบกโต๊ะไปด้วยโต๊ะสีแดงเลยนะ ครับ